เหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่อุดรธานี
ใครจะไปคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น

ไล่แทงชาวบ้านไปหกจุดนะฮะ
เสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บอีก
นี่เป็นจุดแรกนะครับเห็นไหมฮะ
ขี่จักรยานยนต์มามีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วยเสื้อขาวนะครับ
แล้วเอามีดเนี่ยแทงใส่ผู้หญิงสองคนที่อยู่ที่จักรยานยนต์คันนี้

คือน้องคนนึงเนี่ยวิ่งหนีหมดพ้นจากกล้องมาแล้วนะ
เสื้อส้มแดงที่ซ้อนท้ายเนี่ยน้องคนนั้นเสียชีวิตนะฮะ

ทีแรกบาดเจ็บสาหัสส่วนคนขี่เนี่ยน้องเขาก็ถูกแทงด้วยตอนนี้บาดเจ็บสาหัส

เข้าคอเลยนะแทงคออะ
ทีแรกเหมือนกับน้องคนที่ขี่จักรยานยนต์ก็ยังแบบลักษณะมึนงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่รู้สึกว่าเจ็บที่คอน้องยังยังจับจักรยานยนต์อยู่

แล้วคนก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะฮะเสื้อขาวเนี่ยไล่ขี่จักรยานยนต์ไปอีกห้าจุดนะฮะรวมแล้วหกจุดนะครับ
จุดแรกคือหลังเรือนจำกลางอุดรธานีนะครับในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเป็นสี่แยกไฟแดงนะฮะตามภาพที่เห็นเลยนะครับ
คนที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาคือนางสาวอัญชยาบุญยียวนอายุสิบหกปีอยู่ชั้นมห้านะฮะ

คนร้ายเป็นผู้ชายเสื้อขาวผมยาวขี่จักรยานยนต์ไปต่อนะฮะยามาฮ่าสีส้มคันนั้นนะครับ
จุดแรกเนี่ยขี่ไปต่อจุดที่สองนะครับไปก่อเหตุแทงนางสาวิลาสินีพรมกูล
อายุสี่สิบห้าปีถูกแทงเข้าแก้ม คือมันเอาเข้าแถวคอแถวแก้มแถวหน้าหมดเลยนะฮะ
นางสาววิลาสินีถูกแทงแถวถนนนเรศวรนะครับห่างจากจุดแรกหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
บาดเจ็บนะครับ จุดที่สามไปต่อนะครับไปแทงนางสาวปิยวัลกัญญาเยื้อมอายุยี่สิบ
ถูกแทงเข้าไหล่ซ้ายที่หน้ามัศยิตถนนศรีชมชื่นอยู่ห่างจากจุดที่สองเนี่ย
หนึ่งร้อยเมตรนะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ไปอีกจุดที่สี่นะครับคลุ้มคลั่งไม่หยุดขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าไปเนี่ย
ไปถึงแถวโรงเรียนบ้านหมากแข้งแถวหน้าโรงเรียนนะครับ
ใช้มีดแทงคอเด็กชายธนรัฐศักดิ์คำดวงอายุสิบสามปี อื
บาดเจ็บนะครับแล้วยังขี่รถไปต่อไปตามถนนศรีศุกร์
ผ่านวงเวียนกรมหลวงประจักษ์เข้าถนนสุรการนะครับ
ไปเจอนางสาวชลดาหินคำอายุยี่สิบสองที่หน้าโรงแรมไทยแลนด์โฮเทล
ตอนนั้นเขานั่งอยู่บนจักรยานยนต์ แทงเขานะครับ ค่ะ
ซึ่งนางสาวชนระดาโชคร้ายมากเสียชีวิตนะฮะ โอ้โห
คนนี้เสียชีวิตนะครับแล้วไปต่อจุดที่หกนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ไปบนถนนโพศีไปเจอนางสาวแว่นทิพย์วงวิลัยอายุสามสิบสาม
ที่ปากทางเข้ามูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี
ถูกแทงจนบาดเจ็บนะ หกจุดด้วยกันนะ
กว่าที่จะไปไล่จับกลุ่มตัวกันได้นะฮะนายคนนี้คลุ้มคลั่งไม่หยุดเลยนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปหน้าร้านขายยาบริเวณหอนาฬิกา
นี่นะคะผู้ก่อเหตุคนนี้นะคะเสื้อขาวครับ
ร่วมกับอาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรมกว่าสามสิบคน

ตอนนี้คือลงมาจากจักรยานยนต์แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่สามสิบกว่านายมีไม้งามด้วยนะคะ
เพราะว่าคนร้ายยังถือมีดอยู่ในมือ

พอสามารถเข้าไปใกล้ได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปรุมเลย

นี่ค่ะ กว่าจะรวบตัวได้
ผู้ชายเนี่ยผู้ชายคนที่ก่อเหตุเสื้อขาวคนนี้เห็นไหม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ไม้งามระงับเอาไว้ก่อน

ถูกต้องค่ะคนร้ายคนนี้ค่ะ
ชื่อว่านายอิทธิพลอิ่มผึ่งหรือในแจ๊ค

คนนี้นะคะชาวอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีอ่า

เป็นมีดพับปลายแหลมยาวประมาณสามสิบเซนติเมตร
และรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะนี่ค่ะมีดเล่มนี้นะคะ

ผู้ก่อเหตุพูดจาไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ชม
อ้างว่าเคยเข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการโรคประสาท
ที่โรงพยาบาลปราจีนบุรีเมื่อหลายปีก่อน
แต่เท่าที่พูดเนี่ยนะจับใจความได้ว่าทำอาชีพเลี้ยงหมู
ก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าสองเม็ด
เพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี
ตอนที่กำลังขี่รถไปรอบตัวเมืองเขาบอกขี่รถเล่น

ส่วนเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันแล้วก็เดินหนีไปตอนเกิดเหตุ

ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นจุดแรกนะครับ
นายซูบินอายุยี่สิบเก้านะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับนายอิทธิพลผู้ต้องหานะ

เมื่อเช้านายอิทธิพลขี่รถมาหา
บอกไปเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานีกัน
ก็ไปเที่ยวเดินเที่ยวงานเสร็จชวนกันกลับบ้าน
นายอิทธิพลเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านขี่รถวนไปวนมา
แล้วก็มาถึงตรงนี้ฮะสี่แยกไฟแดงหลังเรือนจำ
ติดไฟแดงจอดรถข้างกับจักรยานยนต์ของน้องสองคน
แล้วก็เห็นเพื่อนเนี่ยคือนายอิทธิพลเนี่ย
ทำท่าเหมือนจะไปจับแก้มผู้หญิง
แต่ปรากฏว่าคือเอามีดพับเนี่ยชักออกมาแล้วก็แทงใส่เขาสองคน
นายสุบินบอกพอเห็นอย่างนี้เนี่ยผมก็เลยลงจากรถ
แล้วก็เดินหนีไปก่อนจากนั้นเพื่อนก็ขี่จักรยานยนต์ไป